ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กลับมาหมู่ให้ทะลุถึงชั้นฟ้า ลึกล้ำถึงชั้นบาดาลกันต่อ
ช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมไปย่านคูบอน ยี่สิบเจ็ด ถนนรามอินทรากันครับ
ท่ามกลางหมู่บ้านจัดสรรใครจะรู้ว่า
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อเทพเจ้า
ที่มีพระนามว่าพระศิวะ
วิหารเสด็จพ่อพระศิวะแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยพระอาจารย์ใหญ่
หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าหลวงย่า

ภายในวิหารแห่งนี้ประดิษฐานพระศิวะ พระแม่อุมาเทวี
พระพิฆเนศ พระขันธกุมาร
สำหรับลูกศิษย์บูชากราบไหว้ด้วยกำยานนะครับ
ชาวอินเดียเนี่ยเขาจะมีมนต์หรือบทกลอน
หรือเขาเรียกว่าสโลกสรรเสริญองค์เสด็จพ่อพระศิวะ
เขาจะพูดถึงว่าเสด็จพ่อพระศิวะนั้น

บันดาลให้ทุกสรรพสิ่งในบนโลกใบนี้
เป็นไปตามความกรุณาของพระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอินเดียหรือว่าคนเขมรก็ดี
หรือว่าทางเอเชียทางตอนใต้เนี่ย
ก็จะบูชาพระองค์ท่านเป็นเทพแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วย

ซึ่งเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรือง

หลวงเยียจะไม่ได้เน้นเรื่องให้ไหว้แล้วงมงาย
แต่ลุงย่าเน้นให้ไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการมีสติ
หลังจากจุดกำยานถวายแล้ว
ถัดมาจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่บรรจุน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สามแห่งคือ

น้ำจากสุวรรณวิหารเมืองอมฤตสา
และน้ำจากแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสีประเทศอินเดียครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนจะมาสักการะบูชาขอพร
ด้วยคติความเชื่อเราจะบอกว่าการลอดท้องช้าง
เพื่อที่จะให้เกิดความเป็นสิริมงคล
นะคะ แล้วก็นำคติความเชื่อนั้นน่ะมาประกอบกัน

ซึ่งศิวลึงเนี้ยเป็นตัวแทนแห่งความเจริญรุ่งเรือง
เราก็จะนำพวงมาลัยนะคะมาถวาย
แล้วก็จะมาเวียนรอบศิวลึงสามรอบ โอม
नमः शिवाय ॐ।
โดยทั่วไปแล้วชาวอินเดียจะบูชาองค์พระแม่ลักษมี
ควบคู่กับการบูชาพระพิฆเนศ

ฉะนั้นเนี่ย จะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ Ram

เนี่ยเราก็ต้องใช้สติและปัญญา

และวิหารพระศิวะแห่งนี้

พระศิวะหล่อโลหะขนาดใหญ่

ซึ่งมีผู้ที่ศรัทธาทั้งชาวไทย

องค์นี้ก็คือทำจากโลหะทั้งองค์
นะคะ แล้วก็มีความสูง สิบสี่ เมตร หน้าตักกว้างประมาณ เก้า เมตรนะคะ
แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นองค์ที่ใหญ่หนึ่ง
ในหลายๆที่นะคะในประเทศไทย
ชาวอินเดียที่มากราบไหว้บูชาก็มีความปลาบปลื้มที่ชาวไทยให้การนับถือบูชา
เสด็จพ่อพระศิวะเช่นเดียวกับชาวอินเดีย
เพราะว่าท่านก็บอกว่าอย่างที่ เอ็น ดี เนี่ยยังไม่ได้ลักษณะสวยสง่างาม
อย่างเช่นที่นี่แล้วก็อย่างชาวเนปาลเหมือนกันก็อยากจะนำสัดส่วนของเรา
หรือว่าอยากจะนำรูปแบบของเราเนี่ยไปสร้างที่เนปาลหรือที่พม่า
เราก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจที่ เราเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขามาเยี่ยมชม

ชาวอินเดียก็จะมาบูชาด้วยการเทนม บูชาที่แท่นศิวลึงตรงด้านหน้า
บางท่านอยากที่จะสักการะบูชาเพิ่มเติมทำการเวียนรอบองค์พระสิหิงค์พระสามรอบ
นะคะ ก็สวดโอมนมะศิวายะกราบขอพรเสด็จพ่อพระศิวะค่ะ
ถือว่าเป็นเทวรูปองค์พระศิวะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง
พระอาจารย์ใหญ่ด็อกเตอร์เสกกวงเซงหรือหลวงย่า
เปรียบพระวิหารเสด็จพ่อพระศิวะเสมือนบ้านพ่อ
และเปรียบตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่
เสมือนเป็นบ้านแม่ที่ทุกคนมาแล้วมีความสุข
สงบเหมือนได้กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อและแม่
โดยเฉพาะบางท่านที่เคยไปสักการะพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่
ก็จะต้องมาสักการะวิหารพระศิวะแห่งนี้ด้วย
ซึ่งผู้ที่ศรัทธาแต่ละท่านนั้นล้วนมีประสบการณ์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มาเล่าให้ฟังกันด้วยครับ

พระที่สอนเนี่ยมาแก้แก้ไขภาษาไม่ใช่ไหว้พระแล้วรวย คนที่ไหว้พระแล้วรวยไม่ต้องไปไหว้ ชาติหน้าบายบายก็ไม่ได้ มาแล้วเหมือนมาบ้านพ่อนะตรงนี้นะคะเพราะมีทั้งองค์พระแม่กวนอิม
มีองค์พ่อพระศิวะมาแล้วอบอุ่น

เวลาเรามากราบไหว้มาสวดมนต์ตรงนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มันก็จะราบลื่นตลอดนะคะ
พี่ถือว่าตรงนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยพี่
เหมือนกับเรามีแรงศรัทธาตรงนั้นนะ
เพราะบางคนเขาก็ทักเหมือนว่าแบบ
เหมือนกับเรามีร่างพระศิวะอะไรอย่างเงี้ย

ก็เกี่ยวกับพวกสุขภาพเราหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยครับ

ขอให้ทำมาค้าขายร่ำรวย
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
และไฮไลท์ประติมากรรมศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ
เทวรูปพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม
ที่แกะสลักด้วยหินแกรนิตจากประเทศจีน
น้ำหนักรวมทั้งองค์ถึง สามพันหกร้อย ตันเลยละครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระวิหารเสด็จพ่อพระศิวะนะ
ตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นที่สักการะบูชา
ขององค์พระแม่กวนอิม มหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร
พระองค์ท่านสร้างจากหินแกรนิตทั้งองค์นะคะ
มีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร หน้าตักกว้างประมาณ สิบแปด เมตรนะคะ
ตอนที่ขนย้ายมาเนี่ยจากประเทศจีนก็ไม่ได้ขนย้ายมาทั้งองค์แบบนี้
เป็นชิ้นส่วนมาประกอบณที่นี่
โดยช่างชาวจีน วิศวกรชาวจีนนะคะ
คือชาวจีนเนี่ยจะถวายพระนามองค์พระแม่กวนอิมว่ากวนอิมอยู่ไล
หรือกวนซีอิมอยู่ไลคำว่าอยู่ไลหมายถึงอดีตพระพุทธเจ้า
ชาวจีนจะนิยมไปกราบนมัสการพระองค์ที่เกาะผู่ถอซัน
ก็เป็นปางสมาธิค่ะ เป็นปางสำเร็จ
ผู้ที่มาไหว้มาขอพรนะคะ ก็จะได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ

ตรงนี้เราจะเป็นโครงการที่เราเรียกว่าโครงการมันดาลาอาณาจักรธรรมนำสุขนะคะ
ก็คือตรงทางเข้าจะมีเทพเจ้าประตูสองข้างนะคะ
คนจีนก็จะเรียกว่าท่านฮูท่านห้าก็คือท่านจะคอยปกปักรักษา
ศาสนสถาน แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติธรรม
องค์แรกที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะคะท่านจะถือดาบ
ก็คือท้าววิรุฬหกะ ท้าววิรุฬหกะเนี่ยค่ะก็ท่านจะปกครองทางด้านทิศใต้
ท่านจะเป็นผู้รักษาขุมทรัพย์ อันนี้คือองค์แรกนะคะ
องค์ถัดมาจะเป็นเจ้าแห่งคุณทัน ท่านจะถือพิณท้าวทัตตรัฐะนะคะ
หรือคนไทยจะเรียกว่าท้าวทัตตรส ส่วนองค์ที่ถือร่มนะคะ
คนไทยจะนิยมบูชามากเลย แล้วก็จะรู้จักกันมาก
ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็คือเจ้าแห่งยักษ์นะคะ
ท่านจะปกครองทางทิศเหนือนะคะ และอีกองค์หนึ่งนะคะ
ก็คือท้าววิรูปักษ์นะคะ เอ่อเป็นผู้ปกครองเหล่าพญานาคทั้งหลายนะคะ
ท่านก็จะปกครองด้านทิศตะวันตก ทั้งสี่ท้าวมหาราชเนี่ยค่ะ
คือคนไทยก็จะนิยมบูชา จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยง
ระหว่างความคิดของชาวไทยกับชาวจีนนะคะ
เพียงแต่ว่าการแกะสลักการมองภาพของชาวจีนก็จะแตกต่างกันไป
ต่อมาก็คือเทพเจ้ากวนอูนะคะ ก็คือหนึ่งในพระธรรมบาล
ใหญ่ของเราชาวพุทธฝ่ายมหายานนะคะ
ท่านก็ทรงเครื่องในรูปแบบของนักรบเช่นกันนะคะ
คนจีนก็จะบูชาท่าน ถวายพระนามท่านว่ากวงกง
คำว่ากงอากงก็หมายถึงเราคือลูกหลานของพระองค์
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของท่านเนี่ยก็คือความซื่อตรง
เราชาวจีนก็ดำเนินตามรอยเท้าของท่าน มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรง
องค์นี้ก็คือองค์พระสังกัจจายน์นะคะ
ทุกๆศาสนสถานในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเนี
ก็จะเห็นพระองค์ท่านยิ้มต้อนรับเราอยู่ด้านหน้าศาสนสถานทุกๆที่นะคะ
คนไทยก็จะรู้จักของท่านในพระนามของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์
ผู้ซึ่งจะมาเป็นพระพุทธเจ้าในองค์ถัดไป
จะเห็นว่าท่านเนี่ยเตรียมลุกขึ้นยืนละ
เรามีความเชื่อว่าการที่เกิดในยุคสมัยของท่านจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง
ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแม่กวนอิมนะคะ
พระนามของพระองค์อวโลกิเตศวรนั้นเนี่ยค่ะมีความสอดคล้องกับภาษาจีน
อวโลกิเตศวรในภาษาสันสกฤตแปลว่าผู้เป็นใหญ่ผู้เพ่งมอง
หรือเป็นผู้ฟังเสียงสรรพสัตว์
คำว่ากวนซีอิมห่อศักก็หมายถึงพระโพธิสัตว์
ผู้ที่จะคอยฟังฟังเสียงหมู่สรรพสัตว์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองพระนามมีความเหมือนกัน มีความสอดคล้องกัน
คนจีนจึงจะคอยนับประคำแล้วก็ท่องบูชาพระองค์ว่านโมกวนซิมพอสัก
ใดสัตว์โลกยังไม่พ้นทุกข์ท่านจะไม่ไปนิพพาน
ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านจะคอยอยู่โปรดสรรพสัตว์ต่อไป
ท่านจึงคอยเงี่ยหูฟังสรรพสัตว์นะคะ คอยเพ่งมองเรา
เปรียบเสมือนแม่ที่จะคอยสอดส่องเรามองดูเราว่า
ลูกคนไหนต้องการความช่วยเหลืออย่างไร
พระอัครสาวกชายหญิงเนี่ยค่ะที่อยู่ข้างๆองค์พระแม่กวนอิมค่ะ
ก็คือองค์พระสุทธนกุมารโพธิสัตว์นะคะ แล้วก็ เจ้าหญิงแห่งมังกร
คนจีนจะถวายพระนามว่าหลงหยูก็คือเจ้าเจ้าหญิงแห่งมังกร
เป็นพระธิดาแห่งเจ้ามังกร
ก็มาจุดธูปขอพร ขอแล้วก็สมปรารถนาทุกอย่าง
ก็ลูกชายก็อายุสามสิบกว่าแล้วไม่มีแฟน
ก็เลยบอกพระแม่กวนอิมขอให้ลูกชายเจอผู้หญิงดีๆ

แล้วก็มาทำบุญเรื่อยๆมาบ่อยๆมาสวดมนต์ไหว้พระ
ที่เหตุการณ์ที่ว่ามันปาฏิหาริย์มากที่สุดในชีวิตนะคะ
ก็คือเกิดอุบัติเหตุรถชน
เส้นเลือดใหญ่ที่คอเนี่ยขาด แล้วก็เส้นเอ็นเนี่ยขาด แล้วก็เส้นประสาทค่ะ

บอกว่าเออ หมดเวลาแล้วนะจะต้องกลับแล้วเขามารับ
เราบอกเราไม่อยากกลับเราไม่ก็ต่อรองกันอยู่อย่างนั้นแหละ

มาทำพิธีให้ก็สะดุ้งตื่นมา
พอตื่นมาเอ๊ะ เราก็ตกใจว่าเอ๊ะเมื่อกี้เราเราไม่ไม่ใช่ฝันนะ
ว่าแม่หนูตายไม่ได้นะ
สร้างเจดีย์สร้างพระเนี่ย

เนี่ยหนูได้สร้างหมดเลยนะตั้งแต่ซื้อที่สร้างเจดีย์สร้างองค์พระ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงนึกถึงบุญที่เราสร้าง
ขณะที่ว่าเราวิววิววิววิวเราจะไปให้ได้
เราก็เหมือนมีพลัง มีพลังที่จิตเราอยู่กับท่าน
อันนี้คือสิ่งปาฏิหาริย์ในชีวิตที่เราเจอมาจริงๆ
ฝันฝันว่าให้มาไหว้มีเสียงบอกให้มาไหว้
พอเธอไปไหว้พระแม่กวนอิมแล้วเธอจะรวย
แม้เราก็อยากรวยเนาะก็มาเรียนรู้

ค่อยๆเรียนชีวิตคู่ไปกับสิ่งที่พระองค์สอนคือ
ไต้เซอร์จนณบัดนี้เราก็มีความสุข
เพราะเราประสบความสำเร็จแล้ว นะคะ
เพราะที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ นะคะเป็นที่สมควรบูชา
ความฝันน่ะมันฝันอยู่แล้วก็บอกว่าอยากจะบวช
แล้วก็ครั้งแรกก็คือมาบวชเลย
แต่ว่าบวชไม่นานแค่อยากจะแค่บวชแค่เดือนเดียว

ตั้งแต่บวชศึกแล้วมันก็ดีขึ้นทุกอย่างเลย
ดีขึ้นเรื่อยๆดีเรื่อยๆทุกอย่าง
คือพระเจ้าช่วยห้าสิบคนเราต้องทำเอง
ไม่ใช่อาศัยพระเจ้าอย่างเดียว
ฉันมาไหว้พระแม่กวนอิมเนี่ยเพื่อหาทางกลับบ้าน
ว่าโลกใบนี้ที่เราอยู่เนี่ย
เพียง เรามาอาศัยอยู่แค่ชั่วคราว
แต่บ้านเราจริงๆไม่ได้อยู่ที่นี่
อนาคตเราจะไปไหนอยู่ที่เรา
เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะต้องการที่จะส

นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ

จะมูให้ทะลุฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน
ต้องมูไนท์ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ